ขั้นตอนของการศึกพระธรรมชโย

เดิมทีเนี่ยการจัดการปัญหาพระธรรมชโย

เป็นหน้าที่หลักของคณะผู้ปกครอง
คณะสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นเจ้าคณะจังหวัด
เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล

ผู้ปกครองคณะสงฆ์ในพื้นที่ไม่สามารถ

คำถามที่ต้องตกไปอยู่ที่
มหาเทราสมาคมว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย

ในการครองสมณเพศของพระธรรมชโย

มหาเทรสมาคมที่จะขึ้น

ถกกันอีกอย่างแน่นอนนะครับ

ถอดถอนสมณศักดิ์ซึ่งเป็นขั้นตอนแรก
ที่ขณะนี้ได้ออกมาแล้วนะครับ

เพื่อโปรดทราบซึ่งเป็นขั้นตอนนี้เนี่ย
เป็นหน้าที่ของมหาเทราสมาคม

ของพระธรรมชโยว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร

เพื่อโปรดทราบก่อนจะทำหนังสือ
แจ้งเตือนไปยังเจ้าคณะผู้ปกครอง

เจ้าคณะภาคหนึ่งและเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อดำเนินการตามมติของมหาเทรสมาคม

ให้ทราบเรื่องของการถอดถอนสมณศักดิ์
และก็ให้พระสงฆ์สละสมณเพศ
ขณะที่ความเป็นไปได้อีกแนวทางหนึ่ง

การให้ต้องใช้กฎของมหาเทรสมาคม

บรรยัติถึงเรื่องของการให้พระพิสุก

พระพิสุกที่มีพฤติกรรม

เพื่อวินิจฉัยให้สละสมรรถเพศ

หากพระไม่สังกัดอยู่ในวัดใดวัดหนึ่ง
ให้พระพิสุกผู้ดำรงตำแหน่งปกครองวัด
หรือพระพิสุผู้ดำรงตำแหน่งปกครองคณะสงฆ์

ความผิดอันเป็นครุกาบัติ

พิจารณาแล้วว่าการให้ดำรงเพศบรรพชิตต่อไป
ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ศาสนา
มหาเทรสมาคมมีอำนาจวินิจฉัยให้พระภิกษุรูปนั้นสละสมณเพศได้

พระพิสุรูปนั้นสังกัดอยู่หรือพำนักอาศัย
หรือพระพิสุขผู้ดำรงตำแหน่งผู้ปกครองคณะสงฆ์
ในเขตท้องที่ที่พระพิสุรูปนั้นแจ้งผลคำวินิจฉัย
และจัดการให้พระพิสุรูปนั้นสละสมณเพศ
ที่สำคัญคุณผู้ชมอยู่ที่ข้อนี้ครับคือข้อหก
กรณีที่ไม่อาจจะพบพระพิสุรูปนั้น
หรือพระพิสุรูปนั้นไม่ยอมรับทราบคำวินิจฉัย

ณที่พำนักอาศัยของพระพิสุรูปนั้น
ก็ถือว่าพระพิสุรูปนั้นทราบคำวินิจฉัยดังกล่าวแล้ว
และต้องศึกในสามวันนับตั้งแต่ทราบคำวินิจฉัยนั่นเอง
อันนี้เป็นขั้นตอนคร่าวให้คุณผู้ชมได้ทราบว่า
ถ้ามีมติให้ศึกพระธรรมชโยต้องเป็นไปตามขั้นตอนที่ได้บอกไป